คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ในบ้านเรานะครับ
เป็นความคืบหน้าครับที่อุทัยธานีหลังจากที่ตอนนี้ต้องใช้คำว่าเป็นอดีต
อืม ค่ะ อดีต นายกเทศมนตรีตำบลตลุกดู่ที่อำเภอทับทันอุทัยธานี
ลูกเขยของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณชาดาไทเศษนั้น
ถึงแม้ว่าจะมีการลาออกไปแล้วนะครับ
วันที่แล้วตอนห้าทุ่มตามคำบอกเล่าของทางคุณชาดา
แต่ว่าทางผู้ว่าอุทัยธานีครับได้สั่งตั้งกรรมการสอบ
แล้วก็ตั้งรองประหลัดเทศบาลรักษาการแทนนะครับ
โดยกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคือทางคุณวีรชาติเนี่ย
คุณวิรชาติรัศมีซึ่งเป็นอดีตนายกเทศมนตรี
เทศบาลตำบลตลุกดู่เนี่ยนะครับ มีการเขียนจดหมายลาออกนะฮะ อืมค่ะ
อันนี้แหละด้วยลายมือตัวเองนะครับ
เนี่ยก็ประเด็นเรื่องของความผิดเรื่องของการเรียกรับสินบนนะครับ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับแต่ว่าเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
เพราะอย่างที่คุณชาดาบอกว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ลาออกเนี่ยนะครับ
งานของเทศบาลนะครับประชาชนนั้นอาจจะ เป็นคนที่เสียประโยชน์มากที่สุดนะครับอ่า ค่ะ
อยู่ในสภาวะขาดผู้นำในการบริหารงานก็เลยขอลาออก
มีผลตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก็คือ สอง วันที่แล้ว
ล่าสุดผู้ว่าอุทัยธานีครับคุณธีรพัฒน์คัชมาศเนี่ยนะครับเปิดเผยบอกว่าได้สั่งตั้งกรรมการตรวจสอบครับ
ข้อเท็จจริงตามกฎหมายไม่ว่าจะพ้นจากตำแหน่ง
หากเกิดกรณีดังกล่าวครับสามารถสอบสวนได้
จะประสานกับทางปปชอย่างใกล้ชิด
ขณะที่ประหลัดเทศบาลและนายช่างเทศบาล
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาอีกสองคนคดีเดียวกันเนี่ยนะครับ
แยกสอบคนละส่วนครับได้มีการมอบหมายให้นายอำเภอทัพทัน
กำกับดูแลก็จะตั้งกรรมการสอบสวน

เราก็มีการสอบถามกับพี่น้องประชาชนแล้วนะครับ
ก็ยังไม่มีใครมีเสียงว่าท่านเคยไป ทำอะไรกับพี่น้องประชาชนหรือเปล่า

ท่านก็ได้มีจดหมายมาแล้วก็มาขอลาออกนะครับ
ก็เราเราก็ถือว่าการที่ท่านแสดงเจตนารมณ์ลาออกเนี่ย
ถือว่าเราเนี่ยรับทราบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้มีการ
ลงกระบวนรับในเรื่องของระบบราชการเอาไว้เรียบร้อยนะ
ก็ถือว่าท่านได้พ้นจากความเป็นนายกเทศมนตรีตำบลตลุกดูเรียบร้อยแล้วครับ
นะครับทางในอำเภอทัพทันคุณผู้ชมครับ
นางสาวสิริวัล ก่อเกษตรทรัพย์นะครับ ได้มีการเปิดเผยบอกว่า
คณะกรรมการเนี่ยการสอบสวนข้อเท็จจริงใช้เวลาประมาณหกสิบวัน
ภายในหกสิบวันไม่เกินนะครับส่วนการบริหารงานในเทศบาลตำบลตลุกดูครับ
ตามลำดับนั้นก็ต้องเป็นประหลัดเทศบาลมารักษาการนะครับ
แต่ว่าประหลัดเนี่ยปรากฏว่าเป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหา
ก็เลยมีคุณสมบัติต้องห้ามตามพรบวิธีปฏิบัติราชการการปกครอง
ก็เลยต้องแต่งตั้งรองปลัดมารักษาราชการแทนนะครับ จนกว่าจะมีการเสนอทางกกตจังหวัด ค่ะ
แล้วก็จัดการเลือกตั้งขึ้นมาใหม่นะครับนี่เป็นสาเหตุหนึ่งนะฮะ
เพราะว่ารัฐมนตรีชาดาก็บอกใช่ไหมว่าที่ให้ลูกเขยออกเนี่ยจะได้เปิดให้มีการเลือกตั้งใหม่
ไม่งั้นประชาชนก็เสียประโยชน์ไม่มีผู้นำในพื้นที่ จะได้ไม่เกิดช่องว่างในการบริหารงาน
ใช่ไหมคะตอนนี้ก็รองปลัดเทศบาลตลุกดูก็รักษาราชการแทนอยู่นะคะทีนี้เราพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบ
บริษัทซึ่งเป็นคู่กรณีกับคุณวีรชาติลูกเขยคุณชาดาบริษัทที่เป็นคู่กรณีกันเนี่ยนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงไปดูเลยค่ะก็ปรากฏว่าพบว่าเป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูนนะคะ
อยู่กลางสวนผลไม้ค่ะอันนี้คือ บริษัทแห่งหนึ่งที่ตำบลลิ่นถิ่นอำเภอทองผาภูมิที่กาญจนบุรี
เป็นบริษัทที่ชนะการประมูลแล้วก็ร้องเรียนนายวิรชาติกับพวกเรื่องการเรียกรับสินบน
ตรงจุดนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะก็พื้นที่เนี่ยประมาณหนึ่งไร่เศษมีรั้วกำแพงปูนอยู่ข้างหน้านะคะ
เป็นบ้านไม้ด้านหน้าเนี่ยก็ติดป้ายบริษัทที่ถูกระบุไว้ตามข้อมูลนะคะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวด้านหลังเนี่ยจะเป็นปูนนะ
เป็นแบบเนี้ยเนี่ยนะคะซึ่งมีรถแบ็คโฮจอดอยู่คันนึงแล้วผู้สื่อข่าวสังเกตรอบในพื้นที่เนี่ย
ก็ไม่พบว่ามีโรงงานหรือบริษัทอะไรนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนผลไม้แล้วก็เป็นบ้านคน
ถามเพื่อนบ้านก็บอกว่าส่วนใหญ่จะเห็นคนเข้ามาตอนเย็นพอเช้าก็ออกไปทำงานข้างนอกนะคะ
เราไปค้นหาข้อมูลของบริษัทนี้นะคะก็พบว่าจดทะเบียนไว้เมื่อเก้ามีนาคมปีห้าห้านะคะ
ทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาท สถานะยังดำเนินการอยู่นะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมก็คือบริษัทนี้
ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจดทะเบียนประเภทธุรกิจคือขายส่งผลิตภัณฑ์อื่นๆซึ่งไม่ได้จัดไว้เป็นจัดประเภทไว้ในที่อื่นนะคะ
วัตถุประสงค์โรงงานอุตสาหกรรมซักล้างถุงพลาสติกและบดย่อยพลาสติกค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นประเภทธุรกิจก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย
วัตถุประสงค์คือรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งถ้าหากว่าเราดูจากสภาพของบริษัทที่เอาให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ถ้าจะบอกว่าที่นี่มีการทำโรงงานอุตสาหกรรมซักล้างถุงพลาสติกและบดย่อยพลาสติกจริง
ก็ดูแล้วมันก็ไม่มีมันไม่มีส่วนไหนที่จะทำกิจการนี้ได้นะคุณกาย
มันไม่มีเครื่องจักรมันไม่มีเครื่องซักล้างเครื่องบดย่อย
มันก็น่าจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าปกติโรงงานประเภทนี้กฎหมายก็จะไม่ให้อยู่ในที่ชุมชนด้วย
เพราะเขาบอกข้างมันไม่มีโรงงานอะไรมันจะเป็นบ้านคนเป็นสวนนะคะ
แต่ถ้าบอกว่าเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างก็พอเป็นไปได้
แต่ว่าจะมีศักยภาพเพียงพอจะไปประมูลงานโครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านได้หรือเปล่า
คำตอบก็อย่างที่เรารู้กันในข่าวก็คือว่าชนะการประมูลแล้วค่ะ
แต่ว่าถูกกลั่นแกล้ง นะคะก็ เป็นที่มาของการร้องเรียนตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มนะคะ อืมนะครับครับ